สนับสนุนโดยสายการบินไทยสมายเพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร

เหมือนเหมือนนัดกันแต่ที่จริงแล้วไม่ได้นัดกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มามาเจอกันโดยบังเอิญแล้วก็เดินเข้าไป

มาส่งน้องเขาหรอกไอ้นี้ก็พาน้องเขาไปเข้าห้องน้ำ
พอเดินกลับมาไม่เห็นพี่เอ็มนั่งอยู่โต๊ะ
ก็เลยโทรหาแล้วก็เดินออกมาพร้อมกันกับน้องเขา
ก็เลยเดินออกมาก็เลยก็ถามพี่เอ็มทำไมออกมาล่ะคะ

ก็เลยบอกเออเนี่ยมาแล้วทำไมไม่รับผิดชอบอะไรอย่างนี้
ก็พาน้องเข้ามาแล้วก็พากลับบ้านนะอะไร

ไม่แต่ก็พูดอะไรพูดหยอกล้อพูดเมาแบบ
แต่ก็คิดยังมีสติอยู่อะค่ะ

เราเป็นห่วงว่าเห็นน้องเขาเมาอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็เลยอาสามาส่ง
แล้วคนก็มองว่าเราเป็นนกต่ออะไรอย่างนี้

ตอนนั้นอยู่ในบาวแดงแล้วใช่ไหมคะ
ก็มีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียนด้วยกัน

บังเอิญไปเจอกันซึ่งเขากลับมาจากที่ทำงานจากเกาหลีอย่างนี้

ก็อยู่กับเพื่อนสักหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้สนใจแล้ว
ก็คือเข้าไปเที่ยวก็คนเราก็ต้องสนุกไว้ก่อนอะไรประมาณนี้

แม้ว่าทางตำรวจจะอธิบายว่า
คดีไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตาม

แต่ว่าญาติก็ยังคาใจอยู่
โดยเฉพาะเรื่องของเสื้อผ้าและสภาพศพ

ว่าภาพแรกที่ญาติไปเห็น
ซึ่งญาติไม่ใช่คนแรกที่ไปถึงที่เกิดเหตุนะคะ
แต่ว่าภาพแรกของญาติที่เห็นเป็นอย่างไร
กระจกรถเห็นเลยไหมนะคะ
หรือแม้กระทั่งเราย้อนถามกลับไปว่า
คุณลุงคนขายไข่ที่ไปเห็นเนี่ยกระจกรถแตกไหมเบาะเป็นอย่างไรท่านอนเป็นอย่างไรเพราะว่ามันจะมีข้อมูลสองชุดที่เหมือนกับจะเป็นข้อมูล
จะบอกว่ามีน้ำหนักในการชี้ถูกผิดซ้ายขวาของคดี

แต่ว่านั่นก็เป็นหนึ่งที่ทำให้ญาติคลางแคลงใจ
ว่าตกลงเรื่องนี้มันควรจะสรุปไปในทิศทางใดกันแน่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่านอนท่าแรกนะคะ
หรือแม้กระทั่งเรื่องของเสื้อผ้า
เรื่องของสภาพศพจากภายนอก
ที่ดูเหมือนไม่ได้น่าจะเกิดจากอุบัติเหตุรถชน

แม้กระทั่งรอยบาดรอยแตกอะไรจากกระจกนะคะ
หรือดูสภาพศพแล้ว
ไม่น่าจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชน
แม้กระทั่งอุณหภูมิความเย็นของร่างกายก็แล้วแต่
แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงนี้เนี่ยนะคะ
ก็จะผนวกไปที่ตัวของผู้ชายที่ชื่อเอ็ม
ซึ่งนักข่าวตามไปที่บ้านแต่ว่าไม่ได้อยู่บ้านแล้วนะคะ

แล้วก็มีการฝากบ้านกับญาติเอาไว้ให้ดูแลด้วยนะคะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็จะมีอีกสองคนที่คุณผู้ชมได้ยินข่าวนะคะ
สาวหล่อคนหนึ่งที่ชื่ออายนะคะ
แล้วก็น้องผู้หญิงอีกหนึ่งคนเมื่อสักครู่นี้นะคะ
คนนี้เนี่ยในแง่ของคนตามข่าวก็ยังต้องสงสัยอยู่
ว่าตกลงสองคนนี้อะไรอย่างไรมีส่วนไหมในการพาไป
แนะนำให้รู้จักทำไมให้กลับไปกับผู้ชายสองคนนะคะ
ทีนี้เราค่อยเรียบเรียงคำอธิบายแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองครึ่ง สิบเก้ากรกฎาคมที่หนองบัวลำพูนะคะ
เกิดเหตุรถชนต้นไม้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
พอเสร็จแล้วเนี่ยก็มีคนแรกที่ไปเห็นเนี่ยเป็นคุณลุงคนขายไข่นะคะ
ไปแล้วก็หันไฟรถของตัวเองเข้าไป
และสภาพที่เห็นเนี่ยก็เห็นน้องนอนอยู่
โดยที่ญาติอธิบายนะคะญาติอธิบายเมื่อวานนี้บอกว่า
คือเป็นลักษณะของการแบบก็เอ็นเบาะนอนลงไปแล้วก็นอนธรรมดา
แต่ว่าทางท่านรองผู้บังคับการบอกว่า น่าจะมีการขยับโดยกู้ภัยนะคะ
ก็เลยทำให้ท่าแรกที่เห็นเนี่ยต่างออกไป
ท่านก็บอกว่าก็ทราบว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกัน
อย่างที่ฉันถามญาติเหมือนกันบอกว่าตอนที่เราไปเห็นเนี่ย
ตอนที่เขาเล่าคุณลุงขายไข่เล่าว่าไปเห็นเนี่ยนะคะ
คือสภาพกระจกรถคือแตกทั้งหมดเลยใช่ไหม
ไม่ได้มีการทุบกระจกเพื่อช่วยออกมาหรืออย่างไรใช่ไหม
เพราะว่าการที่ไปคนแรกเห็นว่าศพเป็นอย่างไรมีความหมายนะคะ
ว่าตกลงแล้วข้อสงสัยของเขามันมีคนอธิบายได้ไหม
กระจกแตกอยู่แล้วตั้งแต่แรกใช่ไหมไม่ใช่เป็นการทุบเพื่อช่วยเหลือออกมา
เบาะมีการเอ็นองศาตามปกติกับภาพแรกที่เห็นใช่ไหม
แม้กระทั่งองศาศีรษะหรือว่าองศาตัวของผู้ตาย
ไม่ได้มีการถูกจับถูกวางใหม่ใช่ไหม
เพราะทั้งหมดคือความคลางแคลงใจทั้งหมด
แต่คำอธิบายนี้เดี๋ยวค่อยมาไล่เรียง
เพราะเราจะคุยกับคุณพ่อของน้องน้ำหวาน
น้ำหวานก็คือผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นะคะ
แต่เราจะให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปฟังก่อน
เพราะว่านักข่าวของไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ด้วยนะคะ

เอาคนแรกก่อนเมื่อวานเราไม่ได้สัมภาษณ์เธอนะคะ

ฝนเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในภาพกล้องวงจรปิดทางด้านหน้าร้าน
คนก็จะเห็นว่าฝนก็เดินไปกับน้ำหวานนี่
เหมือนกับฝนพาน้ำหวานไปส่งที่รถของผู้ชายที่ชื่อเอ็ม

แต่ว่าฝนเองก็ไม่ได้รู้จักกับน้ำหวานมาก่อนนะคะ
รู้จักกับคนอื่นคือรู้จักเอ็ม

แล้วพี่อายเอ็มแล้วก็น้ำหวานก็มามาพร้อมกัน
เหมือนเหมือนนัดกันแต่ที่จริงแล้วไม่ได้นัดกันอะไร

ข้างในก็กินกันประมาณก็ประมาณชั่วโมง

อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไปเที่ยงคืนก็ออกมาตอนเที่ยงคืนกว่า

ก็เมา พี่ไอก็เมาน้ำหวานก็เมา
แต่พี่เอ็มคิดว่าไม่เมา
แต่ดูเหมือนแบบดูเหมือนคนแบบซึมเหมือนง่วงเหมือนอะไรอย่างนี้

ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาส่งน้องเขาหรอก
ไอ้นี้ก็พาน้องเขาไปเข้าห้องน้ำ
พอเดินกลับมาไม่เห็นพี่เอ็มนั่งอยู่โต๊ะ
ก็เลยโทรหาแล้วก็เดินออกมาพร้อมกันกับน้องเขา
ก็เลยเดินออกมาก็เลยก็ถามพี่เอ็มทำไมออกมาล่ะคะ

ก็เลยบอกเออเนี่ยมาแล้วทำไมไม่รับผิดชอบอะไรอย่างนี้
ก็พาน้องเข้ามาแล้วก็พากลับบ้านนะอะไร

แล้วก็เลยเดินกลับไปเรียกพี่อายอีกทีหนึ่ง

เราเป็นห่วงว่าเห็นน้องเขาเมาอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็เลยอาสามาส่ง
แล้วคนก็มองว่าเราเป็นนกต่ออะไรอย่างนี้

เราก็บริสุทธิ์ใจก็คือแบบว่า

ก็รู้จักเหมือนก็รู้จักกันอย่างนี้ค่ะ
ก็เหมือนเป็นคนบ้านนี้เลยอะ

แต่ว่าแค่ไม่ได้มาอยู่มานอนเฉย
เหมือนใช้ชีวิตแบบทุกวันต้องมาอย่างนี้ค่ะ

ก็เนี่ยแหละพี่อายรู้จักจากพี่อายนี่แหละ

หลานไม่นานนะอะไรอย่างนี้ค่ะ

เรารู้จักกับน้องน้ำหวานได้นานหรือยังคะ

ตอนแรกยังไม่รู้ว่าใส่กางเกงกลับด้าน
แต่ถ้าเขาถามว่าพี่เอ็มทำอะไรไหม

พี่เขาก็เป็นสุภาพบุรุษคนนึงค่ะ

ดูแลอะไรอย่างนี้มาตลอดนะคะ

เพราะว่าตามที่เห็นก็แบบว่า
เห็นพี่เขาพูดดีอะไรอย่างนี้

ที่ไปด้วยกันไปด้วยกันสองคนกับหนูก็ไปนะ
พี่เขาก็ไม่ได้มีว่าท่าทีจะอะไรเลย
ก็คุยกันว่าเดี๋ยวหนูไปตามใช่ไหม
เดี๋ยวหนูไปตามพี่อาแป๊บนึงนะ อ่า

แล้วเขาก็ไม่ไม่อะไรอย่างนี้
เขาพยายามบังคับจะให้หนูกลับ
หมายถึงให้ฝนกลับไปพร้อมกัน

เพราะว่าหนูมาคนเดียว

อ่า พี่เอ็มนี่อยากให้พี่อายนี่กลับเป็นเพื่อนกันกับหนู
อืม หนูก็เลยบอก
ไม่เดี๋ยวรอกลับพร้อมกันอันนี้นะแล้วหนูก็ย่างออกมาเลย อ๋อครับ

ฝนเป็นเป็นตัวละครหลักของวันนี้ก่อนเริ่มต้นเนี่ยนะคะ
ฝนเนี่ยไม่รู้จักกับน้ำหวานก็คือเจอกันที่ร้านนะคะ
แต่รู้จักกับน้าของน้ำหวาน
เราจะคุยกับคุณน้ามนัสนันบุญน้อมนะคะ
น้าสาวของน้ำหวานผู้เสียชีวิตค่ะ
คุณน้ำมนัสนันสวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะคุณจอมขวัญ
ค่ะคุณน้าฟังจากฟังจากโทร
ฟังจากโทรศัพท์นะ คุณจอมขวัญได้ยินอยู่ค่ะ
ค่ะคุณน้ารู้จักกับฝนใช่ไหมคะ
ก็เสียงขึ้นอีก

คุณน้าก็รู้จักเป็นแม่ค้าในตลาดนะคะ
ค่ะคุณน้าเปิดทีวีด้วยเปล่าเนี่ย
ถ้าฟังรู้จักค่ะอยู่ในตลาดค่ะก็เลยรู้จักกันค่ะ
ค่ะคุณน้าค่ะถ้าคุณน้าฟังต้องฟังจากโทรศัพท์นะ
อย่าฟังจากโทรทัศน์นะคะมันจะช้ากว่ากันนิดนึงเดี๋ยวงงนะคะ
ค่ะฟังจากโทรศัพท์อยู่ค่ะ จ้า
รู้จักกันเพราะว่าขายของในตลาดด้วยกันถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเคยไปซื้อหมูกับเขาประจำค่ะ
รู้จักกันนานหรือยังคะกับคุณฝนเนี่ย
ก็เห็นตั้งแต่เขาเล็กนะคะมาขายหมูอยู่ที่ตลาดนะคะ อ๋ออ๋อค่ะ
แต่วันนั้นเราไม่รู้เลยใช่ไหมคะว่าฝนจะไปเที่ยวจะไปเจอกับหลานเรานะคะ
ไม่รู้ค่ะไม่รู้เลยแล้วก็ไม่รู้ว่าน้องหวานจะไปเที่ยวด้วยค่ะ
เพราะว่าน้องหวานไม่เคยไปค่ะ
ค่ะคุณน้าตั้งแต่เกิดเหตุกับน้ำหวานเนี่ยนะคะคุณน้าได้เจอฝนบ้างไหมคะ
ก็ได้เจอที่โรงพักครั้งหนึ่งนะคะ
ที่ตลาดเจอไหมที่ที่เราขายของกันอยู่นะคะ
ไม่เคยค่ะไม่ได้เจอที่ตลาดค่ะ
ปกติมีเบอร์โทรศัพท์กันไหมคะ
มีค่ะมี มีเบอร์ฝนอยู่ค่ะ ตั้งแต่เมื่อก่อนได้ซื้อของกับเขาค่ะ อ่าคุณน้าได้ อืม
ค่ะคุณน้าหลังจากหลังจากเกิดเหตุกับน้ำหวานเนี่ยนะคะคุณน้าได้ลองโทรหาคุณฝนไหมคะ

แล้วเขาก็ไม่โทรมาใช่ไหม

คุณน้าโดยตามปกติแล้ว คุณคุณฝนเท่าที่คุณน้ารู้จักอ่าเป็นคนนิสัยใจคอแบบไหนคะ
กาก็เขาก็ดูดีนะนิสัยดีอยู่
คือไม่ได้รู้จักสนิทสนมคุ้นเคยแบบมากนักใช่ไหมคะ

คุณน้าไม่คิดจะโทรหาคุณฝนบ้างเหรอคะ?
เพื่อให้เขาเล่าให้ฟังว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ
ไม่ได้โทรค่ะไม่ไม่โทรเลยค่ะ
ไม่คิดจะโทรหาเพื่อถามเลยเหรอคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นฝน

คิดแต่ว่าเขาต้องมาอธิบายกับเราเองอย่างเงี้ยนะคะ อืม ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้นก็ไม่เจอกันเลยนอกเหนือจากที่โรงพัก

แล้วคุณน้าไปขายของตามปกติไหม
กับน้ำหวาน ตั้งแต่เกิดเหตุคุณน้ายังไม่ได้ไปขายของเลยค่ะ
แล้วเรารู้ไหมคะว่าฝนเขาไปขายของปกติไหมคะ ไม่ค่อยได้ไปตลาดเลยค่ะนะ
ไม่ค่อยได้ไปตลาดเลย แล้วที่เจอกันที่โรงพัก
ทำไมถึงไม่เข้าไปถามกันล่ะคะ เพราะวันนั้นมันคนเยอะนะคะ
คนเยอะแล้วก็พี่น้องญาติของพ่อน้องหวานน่ะ
ก็ลุมถามน้ำฝนอยู่เราก็เลยไม่เดินเข้าไปนะ อ๋อเข้าใจ
ทีนี้ค่ะตอนที่คุณน้าได้รับแจ้งเนี่ยนะคะได้รับแจ้งจากกู้ภัยใช่ไหมคะ
ค่ะอ่าแล้วก็ไปกันกี่คนคะที่จุดเกิดเหตุ
ไปหกคนค่ะญาติเราไปหกคนคุณพี่แล้วก็พี่ของน้องหวานด้วยค่ะ
คุณแม่บอกว่าคุณน้าคาใจอยู่หลายเรื่อง
เพราะว่าเป็นคนไปเห็นสภาพศพหลานอ่าเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อะไรที่เราสงสัยบ้างตั้งแต่เราไปเห็นแวบแรกเลยว่าน้ำหวานนอนอยู่ในรถนะคะ
ค่ะก็ไปเห็นครั้งแรกนะคะตอนนั้นมันก็ฝนตกลินลินพำนิดนิดนะคะ
ไฟสาดเข้าไปนี่เห็นน้องนอน อืมเพราะว่ามันเป็นไอ้
เบาะนอนเอ็นนะคะ ค่ะ น้องนอนนอนแล้วก็ หันหน้าไปทางคนขับนะคะ
เหมือนกับคนนอนหลับแบบแบบนอนหลับสนิทนะคะ ค่ะแล้วตัวตะแค
ดูหน้าน้องหน้าน้องจะเขียวนะคะอืมแล้วน้านี่ทั้งร้องไห้ทั้งวิ่งเข้าไปหา
หาหลาน แล้วนี่พอวิ่งไปหาหลานเขาก็มีคนมาดึงมากอดไว้
เขาบอกว่าญาติมาใครคือญาติก็บอกว่านี่คือน้าค่ะนี่คือน้าก็บอกแล้วกู้ภัยเขาก็เลย
บอกเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้นะครับเอาศพออกมาก่อนเขาบอกอย่างเงี้ย
พอเขาดึงศพออกมาเพราะว่าประตูข้างเนี้ยเปิดไม่ได้ค่ะ อ่า
เปิดไม่ได้คือประตูหลังก็เปิดแล้วเขาก็ดึงศพออกไปข้างข้างหลัง
แล้วก็ไปนอนแล้วก็ น้าเลยรีบวิ่งเข้าไปกอดแล้วก็หอมหลาน อ่า
คุณน้าเอาหน้าเอาแก้มไปรู้สึกว่าหลานนี่เย็นเย็นเย็นมากผิดปกติ
เหมือนคนรถชนใหม่ใหม่ทำไมจะเย็นก็ร้องไห้แล้วก็พูดไปด้วยนะคะ อืม
ที่เราสังเกตได้คือหลานตัวเย็นใช่ไหมคะหน้าเย็นเพราะเราเอาหน้าแนบหลาน
ซีดหน้ารู้สึกหน้าซีดมากเลยค่ะหน้าซีดปากซีดปากเขียวอะค่ะอืม
แล้วก็รู้สึกว่าหลานเนี่ยเย็นเพราะว่าอ่าแล้วเราก็เลยสงสัย
แล้วได้ถามใครไหมคะคุณน้าได้ถามใครไหมว่ามันเกิดเหตุตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ก็มีแต่ตะโกนถามว่าน้องหวานน้องหวานมายังไงมากับใคร
คนขับไปไหนก็ตะโกนแบบเนี้ยที่มีเสียงหนึ่งบอกมาแล้วก็มืดด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ มีเสียงหนึ่งบอกมาบอกว่าคนขับบาดเจ็บสาหัสเขานำส่งโรงพยาบาลแล้วมีคนหนึ่งพูดมาแบบนี้แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร
เพราะว่ามืดมากนะคะ ค่ะมีคนบอกคุณน้าไหมว่าเหตุน่ะเกิดขึ้นตั้งแต่ ตั้งแต่ตีอะไรคะ
ตอนมาเรียกน่ะประมาณตีสองกว่านะคะคงไม่ถึงตีสามนะคะตอนเขามาเรียกนะคะอ่า
ซึ่งก็เอางี้คือถ้านับจากถ้านับจากข่าวนะคะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณตีสองครึ่ง
คุณน้าเนี่ยได้รับแจ้งตั้งแต่ยังไม่ถึงตีสามถูกไหมคะ ใช่ค่ะเพราะว่าบ้านเราห่างกับที่เกิดเหตุ
ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ อืมอืมตรงตรงถนนตรงที่ที่รถชนเนี่ยค่ะคุณน้า
มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยไหมคะไม่เคยเลยค่ะตรงนี้ไม่เคยเพราะเป็นทางตรงค่ะอ่า
แล้วคุณน้าได้สังเกตเห็นร่องรอยไหมคะว่าคือรถมันมีมันมีรอยรอยยางดำที่ถนนไหม
ไม่มีค่ะไม่มีรอยยางดำดำค่ะ ได้สังเกตใช่ไหมคะว่าไม่มีเนาะ
ค่ะสังเกตค่ะไม่มีรอยยางดำดำค่ะ อ่าแล้วคุณน้า ก็ไปเอกใจอีกรอบ
ตอนที่ตัดสินใจพาน้ำหวานกลับไปบ้านใช่ไหมคะ อ่า ใช่ค่ะจะอาบ น้ำศพให้หลานนะคะ
อ่าแล้วยังไงต่อคะ ต้มน้ำจะอาบน้ำศพให้หลานอืม
แต่ถอดเสื้อให้หลานกระดุมไม่ติดสองเม็ดเราก็ตั้งร้องไห้แล้วก็บ่นไปว่า
เสื้อทำไมไม่ติดกระดุมก็ว่าอย่างเงี้ย ตายเสื้ออะไรไม่ติดกระดุม อ่าค่ะ
พอจะถอดกางเกงก็บอกอ้าวแล้วกระดุมแล้วกางเกงทำไมอะ
กางเกงกระเป๋าทำไมมาอยู่ด้านนี้ล่ะลูกก็ว่าอย่างนี้แต่ลืมนึกไปไงคะ พอ อืมอืม
มา นึกได้เอ๊ะทำไมกางเกงมันกลับด้านก็เลยว่าอย่างเงี้ย
ก็เลยบอกว่ามันผิดปกติน้องหวานทำไมไม่เคยแต่งตัวแบบนี้
ก็เลยว่างี้ก็บอกให้พี่ชายเขานะคะเอากล้องมาถ่ายไว้ก่อนอืม
กล้องมาถ่ายไว้ก่อนลูกก็เลยว่าอย่างเงี้ย เอากล้องมาถ่ายไว้ก่อนค่ะ คุณน้า
ตอนพอถ่ายรูปเสร็จ น้าเนี่ยก็เอากันไกลมาหนีบกางเกงหลานออก อืม
แล้วก็เอาอ้าวแล้วกางเกงในหายไปไหนพอเอากางเกงยีนออกอืม
เห็นกางเกงในอีกค่ะอืมก็เลยบอกว่าไปเอาสำลีมา
ก่อนที่จะอาบน้ำน่ะน้าจะเอาสำลีเช็ดช่องคลอดไว้ก่อน
ก็เลยว่าอย่างเงี้ย เช็ดช่องคลอดแล้วก็เอาประมาณหกก้อนนะคะ ค่ะ
สำลีเช็ดแล้วก็เอาใส่ถุงไว้แล้วก็กับกางเกงค่อยอาบน้ำต่อนะคะ
คุณน้าทีนี้คุณน้าเล่าต่อก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ถามอ่าเชิญค่ะแล้วอะไรต่อนะ อ่างั้นถามต่อเลยนะคะ
คุณน้าสังเกตไหมตอนที่ตอนที่เราถอดเสื้อผ้าของน้ำหวานออกแล้วทั้ง
ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเนี่ยนะคะคือทั้งตัวโดยเฉพาะข้างหน้า
มีรอยเขียวลอยม่วงลอยช้ำตรงไหนบ้างคะ มีตรงขาค่ะตรงขา
โคนขาข้างในทั้งสองข้างเลยค่ะ ค่ะเป็นรอยสีอะไรคะ เป็นรอยสีเขียวแดง
เขียวปนแดงเหมือนกับรอยขูดขีดขึ้นมาด้านบนเหมือนเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ เอ่อมันมันเป็นรอยที่มันถัดจาก
จากชายกางเกงลงมานิดเดียวถูกไหมฮะที่เราเห็นในภาพ ซึ่ง ซึ่งสองข้างเนี่ย ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
จากตาเราดูเนี่ยมันเป็นลักษณะของการกดหรือมันน่าจะเป็นลักษณะของอะไร
เราเราพอจะสันนิษฐานได้ไหมคะถ้าไม่ทราบไม่เป็นไรนะ เราเวลาเรา เหมือนกับเรา
เหมือนเราล้มแล้วมันขูดขึ้นมานะคะ แล้วก็มีรอยเขียวตรงข้อมือนะคะ
เดี๋ยวนะคะมีรอยช้ำเนี่ยตรงถัดจากชายกางเกงลงมา
สองข้างเหมือนกันด้วยใช่ไหมคะ ทั้งทั้งสองข้างเหมือนกันขูดขึ้นนะคะ
ตำแหน่งใกล้กันใช่ไหมคะ คือตำแหน่งตรงกันอ่า
ตำแหน่งตรงกันเลยขาสองข้างใช่ไหมคะ ตรงกันเลยค่ะตรงกันทั้งสองข้างเลยค่ะ
อันนั้นตรงต้นขาแล้วตรงข้อมือข้อมือสองข้างเลยหรือข้าง
ข้างไหนคะคุณน้า ข้างขวาค่ะข้างขวาเป็นช้ำนะคะ
เขียวเขียวเหรอ ค่ะข้อมือเป็นเขียวเขียวช้ำนะคะ
ใหญ่ใหญ่ไหมคะคือมันเป็นลักษณะเหมือนแบบเชือกรัดหรือว่ารอยช้ำ
อ่าเป็นจ้ำจ้ำนะคะค่ะอ่าตรงข้อมือเสร็จแล้วมีตรงไหนอีกคะ
คุณน้า เป็นเขียวเขียวยาวยาวมาหน่อยแล้วก็เป็นจ้ำจ้ำ
แต่ไม่แต่ไม่ชัดนะคะตอนที่เห็นไม่ชัดเท่าไหร่ ค่ะ
แล้วมีส่วนอื่นของร่างกายอีกไหมคะ แล้วก็มีแผลมีแผลตรงหน้าแข้งข้างข้างขวาค่ะ
อ่าไม่ใหญ่เท่าไหร่เป็นรอยแผลแบบไหนคะช้ำเหรอคะ
เป็นรอยเป็นแผลเลยค่ะตรงเนี้ยเป็นแผล อืมแผลมีเลือดออกเหรอคะ
กระแทกหรืออะไรเนี่ยค่ะตรงเนี้ยค่ะ อ่าเป็นแผลมีเลือดออกไหม
แต่ไม่มีเลือดแต่เป็นเขียวช้ำเขียวช้ำแต่เป็นแผลรู้ว่าเป็นแผลค่ะ
แต่ไม่มีเลือดไหลออกมานะคะแต่ไม่มีเลือดไหลอะไรตามขาตามอะไร
แต่รู้ว่าเป็นแผลแข้งก็โดนด้านเดียวถูกไหมลึกอยู่แต่ไม่เป็น
ไม่มีเลือดไหลออกมาก็ก็เป็นข้างเดียวเหมือนกันใช่ไหมคะตรงขาด้านล่างเดียวค่ะ
เป็นข้างขวาข้างเดียวแต่ตรงแขนเสื้อข้อศอกแขนแขนขวานี่ค่ะ
แต่มีเลือดมีเลือดแต่ไม่มีแผลค่ะ มีเลือดเปื้อนที่เสื้อของน้ำหวานแต่ไม่มี
อ่าแต่ไม่มีแผลน้ำหวานตรงแขนใช่ไหมคะ ค่ะแต่ตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้สังเกตมากมาย
ก็มีแต่ว่าหนูหนูทำไมไม่มีแผลแต่ทำไมหนูมีเลือดแต่ก็พูดปากก็พูด
ไปอย่างนั้นค่ะ ทั้งร้องไห้ทั้งพูดไปอย่างนั้นค่ะ เลือดเยอะไหมคะค่ะคุณน้า
เลือดเยอะไหมที่เสื้อที่เสื้อหลานนะคะ เลือดแห้งแล้วค่ะเยอะเยอะอยู่ค่ะ
อ่าทีนี้ด้านหลังด้านหลังทั้งหมดเลยทั้งตัวเขาเนี่ยด้านหลังมีรอยช้ำตรงไหน
หรือว่ามีรอยแผลตรงไหนไหมคะ ด้านหลังนี่ไม่ได้สังเกตมากมายนะคะ
เพราะว่าอาบน้ำจะอาบไปข้างหน้าแล้วก็ลูบไปข้างหลังเฉยไม่ได้พลิก
กลับมาด้านหลังค่ะ คือเอาจับเขาพิงอาบค่ะอ่าคุณน้าทีนี้
จับเขาพิงนั่งแล้วก็อาบรูปไปแต่ไม่ได้ดูข้างหลังมากมาย
มีแต่รูปถูสบู่ อาบน้ำอุ่นไปอย่างนั้นค่ะ
ที่ใบหน้านะคะเฉพาะที่ใบหน้าเนี่ยไม่มีเศษกระจกบาด
มีรอยบาดรอยขูดรอยขวนใดเลย เนียนหน้าก็ไม่มีแผลอะไรเลยค่ะ อืม
ไม่มีเศษกระจกเลยแม้แต่น้อยเดียวเลยค่ะคุณคุณน้าสังเกตช่วงช่วงหน้าอกของหลานไหมคะ
ว่ามันมีมันมีสภาพเหมือนเดิมไหมคะหรือว่ามันเป็นแบบไหนคะ
ตอนนั้นก็ไม่ได้สังเกตมากนะคะตอนนั้นเราก็ทั้งตกใจทั้งร้องไห้ด้วยเลย
ก็ไม่ไม่ได้สังเกตมากมายค่ะก็มีแต่อาบน้ำแล้วก็ลูกแต่รู้ว่ามัน
มันไม่มีจุดเด่นอะไรมากมายค่ะตรงตัว น้ำน้ำน้ำหวานเนี่ย
ปกติเขาเป็นคนไว้เล็บยาวไหมคะ ไม่ค่อยยาวนะคะ
เราไม่เห็นรอยขูดขีดอะไรที่ตัวเขาเลยใช่ไหมคะ ไม่มี ในตัวไม่มีรอยขูด ขีดค่ะ
แล้วเราก็ไม่เห็นไม่เห็นว่าที่มือของน้ำหวานที่เล็บที่มือของน้ำหวาน
มีรอยเลือดรอยอะไรใดทั้งสิ้นด้วยใช่ไหมคะ สังเกตเลยค่ะ
ตอนนั้นตรงนั้นไม่ได้สังเกตเลยค่ะ ค่ะทีนี้คุณน้าเรามาจนถึงตอนนี้แล้ว
คุณน้าสรุปให้ฟังหน่อยว่าในฐานะที่เป็นน้าสิ่งที่สงสัยและอยากได้คำตอบที่สุด
คือเรื่องอะไรคะ น้ากลัวกลัวที่สุดแล้วก็ไม่อยากคิด
ก็คือกลัวหลานเสียก่อนที่รถจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ กลัวและไม่อยากคิดเลยค่ะ
คุณน้า เพราะว่าตั้งแต่มองดูภาพครั้งแรกก็ตกใจ
แต่ไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยตอนไปเจอศพน้องครั้งแรกน่ะ
ไม่กล้าพูดเลยแต่คิดอยู่ในใจว่าคนที่ตายอุบัติเหตุใหม่ใหม่
ทำไมตัวเย็นจังทำไมหนูเขียวจังก็ว่าอย่างนี้นะคะ
คุณน้าเนี่ยรู้จักฝนแต่ไม่รู้จักคนที่ชื่ออายกับผู้ชายที่ชื่อเอ็มใช่ไหม
เด็กที่บ้านหมู่บ้านนี้แต่มากินเหล้าที่ร้านบ่อยอยู่ค่ะ
สนิทสนมก็คือเป็นเด็กมาเที่ยวธรรมดา เราก็บริการธรรมดา อืม
ค่ะแล้วกับผู้ชายที่ชื่อเอ็มล่ะคะเคยเห็นหน้าไหมคะ
เคยเห็นแต่ตอนสี่ห้าขวบนะคะพอโตขึ้นมาไม่เคยเห็นเลยสักครั้งเลยค่ะ
คุณน้าค่ะเดี๋ยวยังไงเราตามต่อให้กับส่วนอื่นของคดีนะคะ
ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลละเอียด ละเอียดเลย ล่ะ ขอบคุณนะ คะ ค่ะขอบคุณค่ะ คุณจอมขวัญขอบคุณ ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามาต่อนะคะ

เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทางรองผู้การอธิบายสภาพของศพ
ในการตรวจสอบเบื้องต้นไว้พอสมควรนะคะ
แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้คุณแม่และเพื่อนที่สนิทของน้ำหวาน
คลายสงสัยไปเลยเผลออาจจะสงสัยมากกว่าเดิมซะด้วยซ้ำ

คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เราคุยกับอายเนี่ยได้แค่นิดเดียวนะคะ
ตามเวลาวันนี้เราจะคุยกับอาอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ไอซ์เมื่อวานเราคุยกันได้แป๊บเดียวเองนะคะ
พี่พี่ทวนอย่างนี้ก่อนนะคะอายคืออายเนี่ยรู้จักกับน้ำหวานเนี่ย

แต่รู้จักกับฝนเนี่ยนานแล้ว

ในขณะที่เอ็มเนี่ยอายบอกว่ารู้จักประมาณสัก สามสี่ เดือนนี้เองใช่ไหมคะ

อายตอนที่ไปดูหมอลำเนี่ย
เอ็มก็อยู่ที่นั่นแล้วน้ำหวานก็อยู่ที่นั่นแล้วกับอายถูกไหมคะ

แล้วก็มีเพื่อนคนอื่นอยู่อีกแต่ว่าไม่มีฝน

ตอนที่ขับรถจากพอดูหมอลำเสร็จเนี่ยนะคะ
แล้วไปต่อที่ร้านที่ชื่อเบาแดงเนี่ยนะคะ
คืออายชวนน้ำหวานไปหรือน้ำหวานชวนอายไปคะ
เดี๋ยวนะคะหนูจะเรียบเรียงเหตุการณ์ให้ฟังใหม่

หลังจากออกจากที่ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่หมอลำด้วยกันครั้งแรก

น้องน้ำหวานไปร้านเหล้าปั่นต่อ
แล้วหนูก็ได้ตามไปกับพี่เอ็ม
ซึ่งตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะไปหรอกแต่ก็เดี๋ยวไปนั่งต่อสักพัก

แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้เข้าไปบ้านเบาแดงค่ะ

โดยโดยส่วนตัวเวลาหนูดื่มอะไรอย่างนี้
ก็จะมีคำแบบชวนกันขึ้นมาต่อไหมตามภาษาวัยรุ่นนะคะ

แต่ก็แล้วแต่โอกาสที่ว่าเราจะไปกันหรือว่าเราจะไม่ไปกันประมาณนี้
ที่ร้านเหล้าปั่นเนี่ยใครใครไปบ้างคะ
ก็จะมีน้องน้ำหวานกับเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงไปก่อน

แล้วอายตามไปกับคุณเอ็มเหรอ?

แล้วอยู่ที่ร้านเหล้าปั่นเนี่ยนานไหมคะ?
ก็จนงานแสดงจบอะค่ะ

ที่ร้านเหล้าปั่นเนี่ยดื่มกันไปเยอะไหมคะ?

ใช่ค่ะเอาเทผสมกัน ใช่ อืม

แล้วน้องดื่มไปเยอะไหมเท่าที่อายเห็น
หนูคิดว่าถ้าน้องไม่ค่อยดื่ม
ถ้าดื่มอย่างนั้นก็คิดว่าเยอะอะค่ะ
ถ้าน้องไม่ค่อยดื่มนะคะ แค่ไหน
แค่ไหนเขามันต้องวัดเป็นอะไร
เป็นแก้วเป็นเหยือกหรืออะไรคะที่เรารู้สึกว่าดื่มเยอะ
ดื่มเยอะคือปริมาณที่แบบเอาเหล้าผสมกันนะคะ
ซึ่งมันไม่น่าไม่ควรทำ
แล้วเราได้เตือนไหม
ก็บอกอยู่เฮ้ยเอาจริงเหรอเมานั้นน่ะ

เดี๋ยวนะคะตอนที่ตอนร้านแรกที่ดูหมอลำกันอยู่
มีการดื่มแอลกอฮอลกันไหมคะ?

เอางี้ที่อายสังเกตน้ำหวานนะ
น้ำหวานเนี่ยมีอาการแค่ไหนแล้วคะ

ที่อยู่ร้านแรกก็ยังไม่มีอาการอะไรนะคะ

ก็คือยังไม่แบบออกอาการเมามาก

เหล้านี่กินเข้าไปแล้วมันเมาแล้วออกอาการเลยไหม

ทีนี้ที่เห็นน้ำหวานมาดื่ม
เหล้าปั่นบวกกับเหล้าแดงใช่ไหมค

เนี่ยที่ร้านเหล้าปั่นที่ว่านี้เนี่ย

เราก็เริ่มคุยกันแบบเฮฮาขึ้น
อรรถรสมันก็เพิ่มมากขึ้นนะคะ ค่ะ

แบบก็เหมือนจะมีอาการเมามืนเมานิดอะไรอย่างนี้

หมายถึงตัวอายด้วยเนี่ยก็ยังรู้เรื่องยังมีสติทุกอย่างใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ยังรู้เรื่องอยู่
แล้วเสร็จแล้วก็ไปต่อที่ร้านบาวแดงถูกไหมคะ

ตอนไปร้านเบาแดงนี่ก็ชวนกันอย่างนี้เหรอ

คุณเอ็มเนี่ยดื่มไปเยอะไหมคะที่ร้านเหล้าปั่นก่อนมาร้านเบาแดง

ซึ่งตั้งแต่ออกจากหมอลำเนี่ยนะคะไปร้านเหล้าปั่น
แล้วก็จากร้านเหล้าปั่นมาร้านเบาแดงเนี่ยไปรถคุณเอ็มกันสามคน

ไม่ค่ะน้องเขาจะมีมอไซค์ส่วนตัวแล้วหนูก็ขี่มอไซค์ส่วนตัว
น้องก็ขี่มอไซค์ไปร้านเหล้าปั่นก่อน
ส่วนตัวหนูขี่กลับไปที่ร้านที่บ้านที่เขาทำธุรกิจขายของอยู่
ค่ะก็กลับไปที่ร้านก่อนเพื่อว่าที่จะไปปิดร้าน

แล้วตัวพี่เอ็มนี่ก็คือจะเข้าไปทีหลังหนู
พักหนึ่งเพราะว่าเขาต้องไปกลับรถกลับมาเพื่อที่จะมาเจาะอีกทีนึง ค่ะคุณ
คุณเอ็มกับน้ำหวานเนี่ยเขาเขาเพิ่งรู้จักกันวันนั้นถูกไหมคะ
แล้วจากร้านจากที่ดูหมอลำเสร็จแล้วไปร้านเหล้าปั่นจากเหล้าปั่นไปร้านเบาแดงเนี่ย
เขาสนิทสนมคุ้นเคยกันมากขึ้นไหมในช่วงไหน
หนูคิดว่าน่าจะอยู่ในช่วงบาวแดงมั้งครับ
เพราะว่าคนมันจะแน่นแล้วก็มันก็จะได้อยู่ยืนชิดกันหน่อยประมาณนี้
เพราะมันเป็นสถานบันเทิงค่ะ
มันมีภาพพอไปถึงร้านเบาแดงแล้วเนี่ย
คือเอ็มเนี่ยจะนั่งอยู่แล้วคนที่นั่งถัดมาคือน้ำหวานถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่า
คนที่ถ่ายภาพตอนที่นั่งดื่มกันที่ร้านบาวแดงไว้คือใครคะ

ซึ่งที่ฝนถ่ายเนี่ยเราอายได้ดูรูปที่ฝนถ่ายทั้งหมดไหมคะ
ที่ร้านเบาแดงว่าถ่ายใครมุมไหนอะไรไว้บ้างนะคะ
ในที่นั้นยังไม่ได้ดูค่ะมาดูทีหลัง
แล้วเขาถ่ายไว้หลายคนหลายรูปไหมคะ?
ก็น่าจะเท่าที่มีที่น้องให้ดูนั่นแหละค่ะ
ที่โต๊ะที่นั่งกันเนี่ยที่มีเอ็มมีน้ำหวาน มีฝนมีอายถูกไหมคะ

มีสี่คนแค่นั้นแหละค่ะที่นั่งโต๊ะเดียวกันนะคะที่เปิดเป็นโต๊ะเดียวกัน
แล้วทุกคนก็นั่งอยู่ตลอดใช่ไหมไม่มีใครลุกไปไหนไปนั่งโต๊ะเพื่อน
ไปเจอไปเจอกับเพื่อนที่โต๊ะอื่นไม่มีใช่ไหมคะ?
มีค่ะ โต๊ะใกล้ๆน่ะเป็นเพื่อนหนูเพื่อนที่ เรียนด้วยกันมา ยังไงบ้าง ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีน้องเขาแบบเข้าไปทักทายเขาอาจจะรู้จักกัน
จังหวะที่นั่งที่ร้านเบาแดงเนี่ยน้ำหวานกับเอ็มเนี่ยเขาคุยกันตลอดไหมคะอาย
คุยกันตลอดไหมหนูไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าประเด็นคือคุยกันจะได้ยินไหม
นี่หนูคิดว่ามันน่าจะไม่ได้ยินนะคะถ้าแบบเปิดว่าคุยกันจริง
สภาพตอนที่อยู่ร้านเบาแดงน้ำหวานเป็นยังไงคะ
ก็คือในตอนนั้นหนูก็เมาแล้วอะค่ะก็สนุกก็คือไปเที่ยวอะนะคะอ่า
แล้วตอนคือมันมีที่ที่ฝนเล่าเนี่ยนะคะว่าฝนเนี่ยพาน้ำหวานออกไปจนเจอรถเอ็ม
แล้วก็ให้นั่งอยู่ในรถเอ็มแล้วก็กลับเข้ามาตามอาย
ตอนนั้นอายอยู่ไหนคะ ตอนนั้นอายอยู่ที่ไหนคะ อะไรนะคะ
อยู่ข้างในค่ะคือยังไม่ได้ออกไปไหนเลย
นั่งอยู่ที่โต๊ะเดิมหรือว่าไปโต๊ะอื่นคะ
อยู่ที่โต๊ะเพื่อนค่ะซึ่งใกล้กันนั่นแหละค่ะติดติดกันนั่นแหละ
แล้วเขาไม่เห็นคุณกันเหรอคะ?
ใครคะที่ไม่เห็นคือขอโทษนะคะ

คือเขารู้ว่าหนูอยู่ที่นั่นนะคะ
ตอนที่ตอนที่น้ำหวานออกมาตอนที่น้ำหวานออกมาเนี่ยคือน้ำหวานตั้งใจจะออกมาเพื่อขึ้นรถกลับ
หรือน้ำหวานออกมาเพื่ออะไรคะอายเท่าที่อายทราบ

เอ่อ อายเคย เพราะตอนออกมาหนูก็ไม่ทราบด้วยว่าออกมา
อะไม่เป็นไรทีนี้ตอนที่ฝนกลับเข้าไปแล้วเจออายฝนบอกอายว่าอะไรคะ
ก็แบบไปตามว่ากลับตามตามให้กลับบ้านนะคะ

ก็แบบพี่อายกลับอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ซึ่งหนูก็จำไม่ได้
ซึ่งตอนนั้นหนูอยู่ในอารมณ์ที่แบบอยู่กับเพื่อนอยากสนุกต่อ
คือยังไม่อยากกลับแล้วตอนนั้นค่อนข้างงอแง
ตอนนั้นฝนบอกไหมคะว่าให้น้ำหวานไปนั่งอยู่ในรถพี่เอ็มแล้ว

คือหนู หนูขอโทษนะคะหนูจำไม่ได้จริง
เท่าที่ แต่ก็น่าจะบอกนั่นแหละ
เท่าที่อายรู้จักผู้ชายที่ชื่อเอ็มเนี่ยนะคะเขาเขามี
เขามีเพื่อนสาวที่เขาคบอยู่ไหมคะ?

แต่เท่าที่ ฟังที่เห็นพูดถึงคุณเอ็มกันเนี่ยดู
ดูจะค่อนข้างบอกบุคลิกคุณเอ็ม ไปในทางเดียวกันก็คือ
ตั้งแต่เกิดเหตุแล้วเนี่ยอายได้โทรคุยกับเอ็มไหมคะ
ไม่ค่ะจะมีคุยแค่ที่เขาโทรมาบอกเดี๋ยวไปโรงพักกันนะ

กี่โมงอะไรยังไงเวลาอะไรยังไง
แล้วเราได้เอ่ยปากถามเขาไหมคะว่าเรื่องมันเป็นยังไงพี่

เอ้าไม่สงสัยเหรออาย
สงสัยไหมแต่หนูคิดว่า
ที่เขาโตมากแล้วแล้วถ้าเกิดอยากมีอะไรอยากจะบอก
ก็คงจะพูดออกมาเองหนูไม่กล้าไปละลาบละล้วงขนาดนั้นค่ะ

ไม่ค่ะแล้วซึ่งโดยส่วนตัวเราไม่ได้แบบ
สนิทชิดเชื้อแบบ
ลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นนะคะ
แล้วทำไมเขาต้องโทรมาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงพักกันนะคะ
ก็เพราะเหมือนตำรวจเชิญให้ไปเป็นพยานอะไรด้วยค่ะ

ตอนนั้นน่าจะยังไม่มีเบอร์ติดต่อหนู
ค่ะคือคือวันแรกอะค่ะที่ไปโรงพัก

ตำรวจบอกคุณเอ็มคุณเอ็มมาบอกอาย

ก็ไม่ได้คุยไม่ได้ถามเรื่องราวกันเลยเหรอคะ?

แล้วอายได้คุยกับฝนไหมคะตั้งแต่เกิดเหตุ

ได้ถามพี่เอ็มบ้างไหมได้
คุยอะไรหรือเปล่าอะไรยังไง อ่า

ตำรวจเขาจะแจ้งความอะไรอย่างนี้
พี่เขารู้หรือยังก็เราจะปรึกษากันแค่นี้ค่ะ
คือน้องเขาก็บอกว่าก็ยังไม่ได้คุยนะอะไร

อ่าอายอายเนี่ยไม่
ไม่เคยได้ติดต่อไปหาครอบครัวของน้ำหวานเลยใช่ไหมคะ

ริงเราอยากคุยกับครอบครัวของน้ำหวานไหมคะ?
ก็ถ้าผู้ใหญ่เขาอยากจะคุยหนูก็ยินดีจะคุยอะค่ะ
แล้วหนูไม่อยากโทรไปหาเองก่อนเหรอลูก
หนูตอนนี้โทรศัพท์พี่เอ็มอยู่กับคุณตำรวจ
คือตอนที่ทางรายการโทรมาหนูก็ขับรถเพิ่งกลับมาจากสอนอ
อ่าอ่า แล้วเราได้ไปถามถ่ายเรื่องงานศพของน้ำหวานบ้างไหมคะ
ไปค่ะไปวันนั้นก็ไปฟังสวดอภิษฐรรมแล้วก็ไปกราบศพค่ะ
ในในจังหวะที่เราว่าเราไปเนี่ยได้คุยกับญาติญาติของน้ำหวานบ้างไหมคะ

ตอนนี้เนี่ย คุณเอ็มไม่ได้ติดต่อมาแล้วก็ ไม่ได้รู้เรื่องของคุณเอ็มอีกเลยถูกไหมคะ
ตั้งแต่เกิดเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยค่ะอาย
ก็ตั้งแต่แยกกันจากวันจันทร์นะคะตั้งแต่ที่ทราบว่าพี่เขารับรับแล้วว่าอะไรยังไง

เอาล่ะอายค่ะยังไงก็ได้ข้อมูลเยอะนะคะเดี๋ยวก็ตามคดีกันต่อ

พักสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
เราคุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะคุยกับคุณพ่อไพโรธสำรานคุณพ่อของน้ำหวานนะคะ

ค่ะคุณพ่อวันนี้มีความคืบหน้าอะไรที่ตำรวจโทรมาบอกบ้างไหมคะ

ค่ะมีมีไหมคะคุณพ่อมีใครโทรมาบอกคืบหน้าคดีไหมคะ
ยังครับก็โทรมาเพื่อจะมาขอ
เอ่อโทรศัพท์กับ

ใช่ใช่เสื้อน้ำหวานเพื่อจะเอาไปพิสูจน์ครับ
เอ๊ะ ไม่ไม่ได้ให้ไว้ตั้งแต่แรกเหรอคะ?

ที่ที่แล้วเนี่ยให้ให้ไปที่โรงพยาบาลเขาชนสูตรแล้วครับ

อาจจะตรวจสอบเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ครับ

ของน้ำหวานเนี่ยตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล

ส่วนเสื้ออะไรพวกนี้อยู่ที่โรง

คุณแม่มาแล้วก็มานั่งอยู่กับเพื่อนสนิทของน้ำหวานในรายการเรานะคะ
แล้วก็ทางรองผู้การจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ย
ท่านก็ให้สัมภาษณ์ไว้อยู่หลายประเด็น

ตำรวจยังไม่ได้โยงไปว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จะสามารถบอกได้ว่าน้ำหวาน

แต่ทีนี้ในมุมของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้คุยกันไหมคะว่า

ถ้าสมมุติน้ำหนักของคดีมันสรุปไปในทิศทางสองอย่างก็คือว่า
ข่มขืนกับอุบัติเหตุเรื่องของรถนะคะ
ก็สงสัยเรื่องกางเกงกลับด้านนะครับ

แล้วก็คนเกิดปฏิเหตุ
แล้ว คนขับเอ่อ คนเอ่อน้ำหวานอะอยู่อยู่อยู่ฝั่งเนี้ยเหมือนโดนชนนะครับ
แล้วหน้าหน้าเขาไม่เละหน้าเขายังสวยอยู่
ผมก็ไม่คิดว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุ
น่าจะเป็นการน่าจะเป็นการจัดฉากมากกว่าครับ
คุณพ่อครอบครัว ครอบครัวคุยกันไหมคะว่ามัน
คือครอบครัวคิดคนละอย่างเลยกับตอนนี้ที่ทางคดีมันมาเนี่ยนะคะ
แล้วถ้าสมมุตินะ
ถ้าสมมุติทางการชนะสูตรสรุปไปในทิศทางเหมือนกับที่ตำรวจให้สัมภาษณ์เบื้องต้น
จะไปยังไงต่อคะคิดเผื่อไว้ไหมคะ
รอผลก่อนครับก็ยังไม่ได้คิดเผื่อครับ
ตอนนี้เนี่ยหลักฐานต่างเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกเราไหมว่ามีอะไรเพิ่มเติมที่ทางบ้านยังไม่ทราบนะคะ

ในขณะที่ที่ทางบ้านมีเนี่ยตำรวจได้ขอไปหมดแล้วใช่ไหมคะ

คุณพ่อเท่าที่ มันมีมันมีเรื่องออกมาแบบนี้เนี่ยเท่าที่รู้จักน้ำหวานเนี่ยน้ำหวานเป็นเด็กดื่มดื่มเยอะไหมคุณพ่อ ผมนะครับผมอะเอ่อเลี้ยงลูกมาน้ำหวานไม่เคยเป็น อ่าอ่า
น้ำหวานเป็นเด็กดื่มเยอะไหมคุณพ่อ
เพาะเขาน่ะมีมากน้อยแค่ไหนมากกว่าครับ คุณพ่อวันที่ไปโรงพักเนี่ยนะคะเอ่อทางญาติได้เจอกับผู้ชายที่ชื่อเอ็มถูกไหมคะ ได้ไปถามยังไงบ้างคุณพ่อ ครับ โอ้ผมไม่ถามครับ ในความในความรู้สึกของผมผมไม่ไม่ อ่าแล้วญาติ

ชายชวนมาแต่เขาก็บอกว่าเขาเก็บเขามาไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยครับ อ่าเขาเจ็บเยอะไหมคะพ่อ เขาว่าเขาเก็บอยู่ที่ใต้คางเย็บเอ่อประมาณสิบสองเข็มก็ตามที่ได้ยินข่าวแต่ก็ก็รู้ๆแค่นั้นนะครับ อืม
คุณพ่อค่ะเท่าที่ทราบเรื่องมาเนี่ยยังมั่นใจว่าลูกสาวเนี่ยไม่ได้ตายเพราะรถชนใช่ไหมคะ
ไม่เชื่อครับผมคิดว่าน่าจะเกิดจากเกิดจากการฆาตกรรมมากกว่าครับ
แล้วก็จัดฉากอำพางคดีครับ
ถ้าถ้าถ้าถ้าเป็นรถชนคุณจอมขวัญคิดว่า น้ำศพน้ำหวานจะเป็นยังไงครับ
ผมคิดว่านะไม่ได้คาดเข็มขัดขนาดนั้นนะครับ เข้าใจค่ะ
แล้วนอนสวยนอนสวยได้ยังไงครับอันนี้
นี่พูดถึงเรื่องอุบัติเหตุนะ ค่ะพ่อ
พ่อ ครับครับครับ

กับวิธีการอธิบายของคดีตอนนี้นะคะ

ผลชนสูตรอย่างละเอียดค่ะส่วนความคืบหน้า
ในด้านอื่นและคดีอื่นติดตามได้ในไทยรัฐนิว